แม่แก้วคุณแม่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ
เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวความน่ารักของคู่พ่อลูกคุณณเดชน์กับคุณพ่อของเขา
ให้เราได้ติดตามกันแต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ถือเป็นหนึ่งในครอบครัวคนบันเทิงที่แบ่งปันภาพความรัก
ความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวให้แฟนๆได้พลอยรู้สึกอบอุ่นไปด้วยอยู่เสมอ
สำหรับครอบครัวของพระเอกน้ำดีสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะ
ล่าสุดก็มีเรื่องราวสุดประทับใจระหว่างณเดชน์กับคุณพ่อโยชิโอ
ที่ถูกบอกเล่าผ่านอินสตาแกรมแม่แก้วสุดารัตน์
โดยเล่าถึงเบื้องหลังความหล่อเนี๊ยบของณเดชน์
ในวันที่ไปร่วมงานประกาศรางวัลนาตราช สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
นั่นก็คือคัฟลิงก์หรือกระดุมข้อมือ
สิ่งของชิ้นเล็กแต่มีความหมายยิ่งใหญ่
มีเรื่องราวประหนึ่งตำนานของครอบครัว
เพราะเป็นคัพลิงของรักคู่ใจของคุณพ่อโยชิโอ

คุณพ่อโยชิโอได้บอกแม่แก้วให้เก็บไว้ให้ณเดชน์ใช้ตอนโต
และในที่สุดก็ถึงวันที่ณเดชน์ได้ใช้แล้วจริงๆ
สร้างความปราบปลื้มใจให้กับแม่แก้วเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ